แล้วนี่คุณผู้ชมก็ถามมาอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
ช่วงตลอดข่าวขำหายไปไหนอะ
หายแต่วอร์มขากันไกลรอเลย
เพราะฉะนั้นมาแล้วกลับมาแล้ว
กับตลอดข่าวขำมีเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมนั่งขำอยู่หน้าจอ
ไปดูกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำๆมาแวว
ขนความฮามาจัดเต็ม
คลิปไหนดีคลิปไหนเด็ด
เราจะจัดมาให้คุณได้ชมกันอย่างสาสมใจเลยทีเดียว
คลิปแรกเราไปดูการขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ปลอดภัยที่สุดกันเลย
ว่าแต่จะไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาดีนะ
คิดออกแล้ว ไปได้

ไปต่อกันที่คลิปครอบครัวหนึ่งที่เขาพากันมาเล่นสไลเดอร์
แต่ที่สำคัญเนี่ยพาคุณพ่อมาด้วยนะ

ประสบการณ์สไลเดอร์ครั้งแรกของคุณพ่อเนี่ยจะเป็นยังไง
ไปชมกันเลยครับ คุณ
หมุนติ้วติ้วติ้วติ้วติ้วติ้วขนาดนี้สงสัยจะติดใจ
คราวหน้าคงแอบมาเที่ยวคนเดียวแน่นอนเลยล่ะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
เอาเป็นว่าแค่หยอกล้อกันพอหอมปากหอมคอนะครับคุณลุง
แต่ยังไงก็ยังถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะครับ
คลิปสุดท้ายมาดูการลงบันไดยุค ห้าจุดศูนย์ กัน
เพราะว่าลงธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำอย่างแน่นอน
จะเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
แหม ทางดีๆมีพี่ก็ไม่เดินนะครับ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลเล
ตอนเดินเนี่ยยังเท่ไปเลยแต่ทำไมตอนลงถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับคุณพี่
หรือว่าพี่เขาเนี่ยจะรีบลงไปนอนกันแน่ล่ะครับเนี่

ตลอดข่าวขำครั้งหน้า
เตรียมตัวเกาะขอบจอรอดูได้เลยนะครับ

สงสัยจะลงไปในเมืองบาดาน
น่าสงสารจริงดิฉันไม่รู้ว่าจะสงสารใครก่อน
ขับมอเตอร์ไซค์ลงบันไดหรือสงสารคุณพ่อที่ไปเล่นสไลเดอร์